ตาจากหน้าจอทีวีเชิญชมข่าวนี้ที่ไปท้าเขาไว้ท้าไฮโซ ลูกนัด ค่ะ
ว่าถ้าคุณตาไม่บอดคุณล้านหนึ่งแล้วนะ
ตอนนี้ไฮโซลูกนัดเปิดตาให้ดูชัดแล้วฮะ
มาจากเพจของพี่ตะนารากร ติยายนให้ดูก็ไม่เป็นไรนี่เป็น อ้าย
คือด้านนอกเหมือนไม่เป็นไรแต่มันยังเป็นดวงตาอยู่
ให้เห็นก็คือตาขาวยังแดงอยู่เลย
และตาดำมันออกอาการขุ่น
ไฮโซลูกนัทบอกว่าไม่เจ็บเส้นประสาทไปหมดแล้วฮะ
ไม่รู้สึกเจ็บกับดวงตาอีกแล้วคือมองไม่เห็นแล้ว

แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านสสศิระเจนจาคะพลังประชารัฐ
มาท้าท้าไฮโซลูกนัดว่าถ้าหากคุณตาไม่บอดจริงล้านหนึ่งเลยนะ
เถียงกันขนาดนี้เดิมพันขนาดนี้เลยเดี๋ยวย้อนไปฟังเสียงสสศิระฮะ
แน่จริงนะเอาใบรับรองแพทย์มา เอาแพทย์มาแถลง
ถ้าตาบอดจริงนะ ผมให้ล้านหนึ่ง
ถ้าไม่บอดจริงสาธุสาแช่งให้ตาบอดจริงๆอย่าเอาเรื่อง
แค่เลือดเข้าตา และไปบอกตาบอด
หวังผลทางการเมืองยุโยงปลุกปั้นปลุกปั่น
ให้ประชาชนลุกขึ้นมา ชุมนุม

แต่ถ้าไม่ใช่ขอให้บอดจริงก็แล้วกัน
เหตุการณ์นี้ไฮโซลูกนัดบอกว่าว่างวันไหนบอกใครเนี่ยบอกคนนี้ไง
ไฮโซลูกนัทบอกท่านศิระว่างวันไหนเชิญมาพบกันที่โรงพยาบาล
เอาหมอฝั่งของคุณมาเป็นศักดิ์ขีพยานก็ยังได้
และรอบนี้ถ้าหากผมตาบอดจริงหนึ่งล้านคุณให้มาสมทบอีกสิบล้านด้วย

จะเอาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้
ไฮโซลูกนัดให้คำตอบแล้วยืนยันว่าบอดจริงครับ
แต่ถ้ายังไม่ชัด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีประตูสี่รัฐสภา
วันไหนวันนี้ฮะจะมายืนยันที่ประตูสี่รัฐสภา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ใบรับรองแพทย์อยู่ในมือเรียบร้อยแล้วยืนยันนะฮะว่าตาบอดจริงครับ
ความเคลื่อนไหวของไฮโซลูกนัดก่อนหน้านั้นเนี่ยไปแต่งตัวไม่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่
ไม่ถูกใจครอบครัวฮะดังนั้นจึงถูกตัดออกจากครอบครัวเรียบร้อยแล้ว
ตัดขนาดไหนคือไฮโซลูกนัทจะขอไปตั้งนามสกุลใหม่
ไปขอนามสกุลใหม่แล้วขอเสียงโหวตจากบรรดาเพื่อนสมาชิก
ว่าอยากจะให้ไฮโซลูกนั้นมีนามสกุลใหม่นามสกุลอะไรเดิมทีธนากิจอำนวย
ใช้ไม่ได้แล้วทางคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ใช้แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรเพื่อนก็โหแห่กันเข้ามาให้ความเห็นฮะ
แต่ไปมามีความเห็นที่โดดเด่นถีบตาไฮโซลูกนัดเลย
เป็นความเห็นของพี่เอ๋ปารีนาฮะสสพี่เอ๋ปารีนาไกรคุปผมอ่านออกอากาศไม่ได้สักคำเดียวเอา
ท่านผู้ชมยื่นหน้าจอยื่นหน้าตัวเองมาที่จอทีวีไฮโซลูก นัดนามสกุลอะไรบ้าง อ๋อ
ธนัทจันทร์ธนัทสาระ ธนัทสะ ธนัทอักกตันยู หรือธนัทชินวัตร
แล้วแต่เลยไฮโซลูกนัดเลือกเลยพี่เอ๋ปรินาไกรคุปยื่นห้าชื่อให้ไฮโซลูกนัดเรียบร้อยแล้ว
แต่วันนี้ไฮโซลูกนัดสถานการณ์การชุมนุมอาจจะเป็นเบอร์ต้นๆของการชุมนุมแต่ในครอบครัวบ้านแตกแล้วฮะ
ไฮโซลูกนัทเนี่ยมีปัญหาครอบครัวแตกหักกับครอบครัวแล้วแต่ไฮโซลูกนัทก็ไม่ยอมครับ
และไฮโซลูกนัทประกาศไว้เลยว่าคนในครอบครัวเดี๋ยวจะมีการแฉแฉคนในครอบครัวของไฮโซลูกนัดเอง

ร้อนแรงมากสำหรับไฮโซลูกนัดครั้งนี้นะฮะ
นี่คือเดิมพันด้วยชีวิตและครอบครัวของไฮโซลูกนัดจริงฮะ ครับ ค่ะ